คือลูกค้าเนี่ยสั่งอาหารมาเป็นข้าวกล่องสามกล่อง
แล้วดันไปปักหมุดอยู่กลางแม่น้ำบางประกง
เขาบอกว่าผมอยากจะทำงานนี้ให้มันสำเร็จลุล่วง

ปักหมุดอยู่กลางแม่น้ำ

ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเอาเรือไปส่งข้าวพี่เอง

ความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่ง

แต่ไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพนะ เออเออเออ

เดี๋ยวเล่าทำไมเขามีความชำนาญในการพายเรืออยู่แล้ว

เพราะเรือที่ลูกค้าเช่าไปเรือพี่ชายเขาเอง

หมวกกันน็อกพายเรือไปส่งอาหารให้กับลูกค้าถึงมือเลย
ลูกค้าพายเรือตกกุ้งอยู่กลางแม่น้ำบางประกง
ทำให้ชาวเน็ตพากันแชร์ไปคอมเมนต์แล้วก็ชื่นชม
ในความพยายามที่จะบริการลูกค้าเต็มที่ขนาดนี้
ข้างหลังคือวัดหลวงพ่อโสธรเห็นไหม

และตรงกลางก็เป็นพวกป่าชายเลนต่างนะครับ
หรือว่านายทันพิสิทธิเอี่ยมกิจการอายุยี่สิบสองปี
ที่พายเรือไปส่งลูกค้าเขาบอกว่า
ตอนนั้นผมขี่รถส่งอาหารประมาณสัก
ก็เกือบจะกลับบ้านแล้วแต่ทำอาชีพนี้มาหกเดือนแล้วนะนะฮะ
ก็ที่ผ่านมาไม่เคยส่งทางเรือมาก่อนนะเอาตรง

ก็มีข้าวผัดกระเพรามาสองกล่องข้าวผัดหนึ่งกล่องเป็นเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เขาก็กดรับแล้วก็เอาอาหารที่ร้านจะไปส่ง
พอจะไปส่งปุ๊บเอ๊ะทำไมทำไมลูกค้าไปปักหมุดอยู่กลางแม่น้ำบางประกง
นึกว่าปักผิดหรือเปล่า หรือคนแกล้งหรือเปล่าเออคนแกล้งหรือเปล่า

เดี๋ยวผมเข้าฝั่งไปเอาเองก็ได้นะคุณรอผมแป๊บนึง
เขาบอกไม่เป็นไรลูกค้าตกกุ้งและลูกค้าเอาเรือใครไปตกกุ้ง

พูดไปพูดมาอ๋อบังเอิญไปเช่าเรือพี่ชายของรายเดอร์คนนี้ไปตกกุ้งพอดี

บอกอ๋อเรือพี่ผมเองไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อยู่ที่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะพายเรือขับเรือไปส่งพี่เอง

อาสาไปส่งให้ถึงมือ
ผัดกะเพราอยากจะทำงานนี้ให้มันสำเร็จรู้ล่วงแล้วก็จะได้กลับบ้านเขาไม่คิดเลยว่าเขาจะโด่งดังในโซเชียลมากขนาดนี้
ไปฟังเสียงคุณฟุ๊กคนนี้หน่อยฮะ
ผมก็เลยแบบมีเรือว่างอีกลำเราก็ขับเรือเป็นเดี๋ยวไปส่งเองแล้วกัน
ผมก็เลยไป ส่งให้เขา
มีมีส่งแบบนี้ด้วยเหรอในน้ำด้วยเหรอ
ไม่มีใครทำกันครับ

ก็เขาขับเรือเป็นพายเรือเป็น
เรือที่ลูกค้าไปเช่ามาก็เป็นเรือพี่ชายเขาเอง
ก็เป็นคนบางประกงพายเรือถนัดอยู่แล้ว
ก็เลยท่าทางแบบนี้ก็เลยอาสาไปส่งให้
ชื่นชมครับทุกอาชีพถ้าเกิดทำแล้วมีความสุข

อย่างที่ก๊อฟบอกฟลุ๊กไม่ใช่แค่ทำงานเสร็จ

จิตวิญญาณของการบริการเนี่ยสุดยอด
เราก็อยากจะสั่งอาหารให้ฟุ๊กมาส่งในสตูเหมือนกัน

สำหรับคนที่ทำงานที่ต้องให้บริการ
คือต้องใช้แบบจิตวิญญาณที่มันสูงมากอะ